คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูเรื่องปัญหาความรุนแรง
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เป็นเรื่องของความสูญเสียที่เกิดขึ้น
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึงปัญหานี้
ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องหาหนทางในการแก้ไข
แล้วก็ความพยายามของหลายฝ่ายในการมาหารือมาประชุมกัน
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อมกัน
กับอาจารย์สุภาพขี้กระจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ ครับ
เชิญ ค่ะอาจารย์ คะ เชิญครับอาจารย์ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ข
ที่ต้องมาทางสายโทรศัพท์ครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
จนถึงสิบแปดมกราคมหกสอง พระสงฆ์สามเณรในสามจังหวัด
ชายแดนภาคใต้ตกเป็นเป้าความรุนแรง มรณภาพไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด รูป
บาดเจ็บยี่สิบเจ็ด บางช่วงเวลาก็เกิดเหตุถี่หน่อย
บางช่วงเวลาก็ ห่างหายกันไปนาน
แต่ว่าเหตุการณ์โจรใต้ฆ่าพระคราวนี้ ผมคิดว่านี่เป็นครั้งแรกที่กระทบกระเทือนใจคนไทยมากที่สุด สลดใจที่สุด
ภาพสะท้อนเรื่องนี้นอกจากจะปรากฏเป็นข่าวใหญ่ของสื่อหลัก หนังสือพิมพ์โทรทัศน์แล้วเนี่ย
สะท้อนผ่านโลกออนไลน์ วัดความรู้สึกได้ครับ
ว่าผู้คนในสังคมเขามีความรู้สึกร่วม กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคราวนี้มาก
มีความเห็นมีคำถาม มีข้อสงสัยมากมายครับ
เช่นมีคำถามว่าเออแล้วเราจะปล่อยให้สถานการณ์ มันเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน
เราจะทำอะไร ได้มากกว่านี้ไหม
ทำไมไม่เด็ดขาดให้มากกว่านี้ บางคนก็ตั้งคำถามเลยเถิดไปว่า
ทำไมถึงไม่ดุดันไม่แข็งกล้าวเหมือนกับที่ดุดันแข็งกล้าวกับม็อบ
หรือกลุ่มที่เห็นต่างทางการเมืองล่ะ ฉะนั้น จนกระทั่งมีคำถามที่มีนัยยะสำคัญครับ
ว่าการแก้ปัญหาสามจังหวัดปากใต้ที่ผ่านมาเนี่ย เราเดินมา ถูกทางแล้วหรือยัง
ที่ว่าถูกทางแล้วหรือยังก็คือว่าแนวทางการเดินหน้าไปสู่โหมดของการเจรจาสันติสุข
ตามรถแมพที่วางไว้ ท่านผู้ชมคงได้ยินข่าวเรื่องนี้มาตลอดใช่ไหมครับ
เราอยู่ในขั้นตอนของการเดินหน้าเจรจาสู่ สันติสุขเวลานี้ เพียงแต่ว่า
ช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ก็หยุดชะงักไปชั่วคราว มีคำตอบประเด็นนี้ว่า
ยังไงยังไงเราก็ต้องยืนหยัดในแนวทางนี้ครับ เหตุผลก็เพราะว่า
การแก้ปัญหาความขัดแย้งรุนแรงตามแนวชายแดนแบบที่เราเจออยู่เนี้ย
เกิดขึ้นมาในหลายประเทศทั่วโลก เหตุการณ์ที่เกิดก็เหมือนเหมือนเรานี่แหละครับ
คือมีการสู้รบมีการปราบปราม มีการเข่นฆ่ากันมายาวนาน
ใช้วิธีการปราบปราม แต่ว่าสุดท้ายปัญหาไม่จบ
มันกลายเป็นว่า ไม่มีทางที่จะชนะเบ็ดเสร็จ
แล้วไม่มีรัฐบาลไหนที่เอาชนะด้วยการปราบปรามเข่นฆ่าอย่างนี้ได้
สุดท้ายขึ้นมาก็ก็ต้องไปสู่จุด ตั้งโต๊ะเจรจากัน
แล้วระยะเวลาเส้นทางการเจรจาเนี่ย ถ้าไปศึกษาดูแต่ละประเทศที่เขาใช้กันเนี่ย
โอ้บางประเทศใช้เวลาเป็นสิบปียี่สิบปี จึงจะบรรลุข้อตกลง
ถึงจะยุติปัญหาได้ แต่ว่าแน่นอนครับ ในระหว่างรายทางเนี่ย
ก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไป คือมีการก่อเหตุก็จับกุมดำเนินคดี
มีการก่อเหตุก็ปราบปรามด้วยกำลังอาวุธ ซึ่งขณะนี้
เราก็อยู่ในช่วงการแก้ปัญหาโดยวิธีการนี้อยู่คือ เดินหน้าเข้าสู่โหมดการเจรจาสันติสุข
ก็เริ่มต้นมาแล้วหลายปี แม้ว่าจะสะดุดหยุดชะงักเป็นบางช่วง
แต่จุดหมายปลายทางก็ยังอยู่คือตั้งโต๊ะเจรจา นี่คือนโยบายและหลักการนะครับ
แต่ว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคราวนี้รัฐบาลก็ถูกกระแทกแรง ถูกตั้งคำถามอย่างที่ว่า
ข้อสำคัญคือ มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนว่า
เรื่องที่เกิดนี้เรา ต้องไม่สร้างกระแสให้เกิดความชิงชังระหว่างไทยพุทธ กับไทยมุสลิม
เพราะว่าโดยข้อเท็จจริงเนี่ย ชาวบ้านระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมเนี่ย
เขาอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาเลยนะครับ คราวนี้ภาพที่เราเห็นในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เนี่ย
จะเห็นว่าคณะผู้แทน จุฬาราชมนตรี และเลขานุการกรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทย
ได้เข้าไปกราบพูดคุยกับพระเทพศิลวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส
และถวายปัจจัยเพื่อช่วยเหลือศพพระครูประโชติรัตนานุรักษ์
เจ้าคณะอำเภอสุไหงบดี เจ้าอาวาส แล้วก็อีกพระอีกรูปหนึ่ง
แล้วก็ตัวแทนของกรรมการกลางอิสลามก็ก็รุดไปถึงที่
นำสารนำข้อความนำความรู้สึก ของจุฬาราชมนตรี
ไปแสดงให้เห็นด้วยฉะนั้น เรื่อง ที่จะทำให้เกิดความกินแหนงแคลงใจ
ระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมเนี่ย
ไม่น่าจะมีครับเพราะว่า มัน มันเป็นคนละเรื่อง
สำหรับพระครูประโชติคณานุรักษ์เจ้าอาวาสและเจ้าคณะอำเภอสุไหงปดี
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าท่านหว่างท่านหว่างก็คือชื่อจริงท่านก็สว่าง
ปากใต้ก็เลยเรียกสั้นหน่อยว่าท่านหว่าง มีบันทึก
จากพระมหาอภิชาติ ธรรมาภินโท ที่ท่านได้บันทึกถึงพระครู
ประโชธนานุรักษ์ไว้ น่าสนใจครับ ท่านบอกว่าในชีวิตผม
ไม่อยากได้ยินคำว่ามีวัดร้างในพื้นที่ที่ผมอยู่
เคยมีช่วงหนึ่ง มีวัดหนึ่งชาวบ้านไม่มีที่พึ่ง
อยากทำบุญอยากฟังธรรม แต่ไม่มีพระ ผมก็คุยกับชาวบ้านโคกโกว่า
วันพระช่วงเช้าจะไปที่โน่นให้ชาวบ้านได้ทำบุญ
ต้องเดินเท้าไปตั้งแต่ช่วงเย็นของอีกวันหนึ่ง พอไปถึงก็ดึก
ตื่นเช้ามาชาวบ้านมาทำบุญเสร็จ ก็ต้องรีบเดินทางกลับมาให้ทันเพล
ที่วัดโคโกเพราะชาวบ้านรออยู่ ลองนึกดูมีวัดแต่ไม่มีพระอยู่
เจ็บปวดใจนะ คนเฒ่าคนแก่มาวัด เห็นจีวรตากหน้าศาลาก็ยังอุ่นใจ
ถ้าไม่มีพระสงฆ์ทำหน้าที่นั่นหมายถึงว่า
ลมหายใจของพระพุทธศาสนาหมดแล้ว แล้วพระที่เป็นเพื่อนก็ยังบอกว่า
ท่านสว่างพูดย้ำให้ฟังตลอดเวลาว่า พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่รักสูงสุด
ลมหายใจที่มีอยู่ ขอถวายเป็นพระพุทธบูชา
และขอทำความดีเพื่อพระพุทธศาสนา จนกว่าจะสิ้นลมหายใจ
ย้ำหัวใจท่านเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ผมรู้ว่าทำหน้าที่ตรงเนี้ยเสี่ยง
สักวันก็ต้องเป็นอย่างนี้ แต่มันคือบ้านเกิดผมบ้านที่ผมรัก
ไม่รู้อะไรที่หล่อหลอมให้ท่านเป็นอย่างที่ท่านเป็น ไม่รู้จะหาพระอย่างท่านได้ที่ไหน
ไม่รู้จะใช้เวลาเท่าไหร่ที่จะสร้างพระอย่างท่านได้ พระผู้เสียสละพระนักพัฒนา
แล้วก็พระอาจารย์ที่เคารพ ท่านหนึ่งท่านเล่าให้ฟังว่า
พระครูประโชติเล่าให้ฟังว่า ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนา ท่านก็คงไม่มีศาสนา
การทำหน้าที่รักษาลมหายใจของพระพุทธศาสนาในพื้นที่สีแดงของจังหวัดภาคใต้
แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตเลือดเนื้อลมหายใจท่านก็ยอม สม
เลิกทำความดี ผมไม่หนีผมถือว่าตรงนี้เป็นแผ่นดินไทย
ปู่ย่าตายายผมเป็นคนพุทธ นี่ แล้วก็มี
ปิดท้ายด้วยคำที่ท่านให้สัมภาษณ์นักข่าว
นักข่าวถามว่าหลวงพี่ทำไมไม่ย้ายไปสงขลา ท่านพระครูตอบว่า
ถ้าย้ายไปแล้วใครจะเป็นหลักชาวพุทธที่นี่ นักข่าวถามว่าหลวงพี่ไม่กลัวเหรอ
ท่านพระครูบอกว่ากลัวแต่ที่นี่คือบ้าน นักข่าวถามเวลากลัวหลวงพี่ทำยังไง
ท่านพระครูตอบว่าผมเคยอ่านพุทธพจน์บทหนึ่ง ไม่รู้จำผิดหรือเปล่า
แล้วผมใช้มาตลอดคือ มีชีวิตอยู่วันเดียวแล้วทำประโยชน์
ยังมีคุณค่ามากกว่าชีวิตอยู่ร้อยแปดปีแต่ไม่ได้ ทำประโยชน์อะไร
ถ้าผมตายก็ขอให้ผมได้ภูมิใจว่า ผมไม่ตายเปล่า
ผมตายเพราะผมได้ทำประโยชน์ให้พระศาสนาจริงๆแม้มันจะไม่มีใครเห็นก็ตาม
นี่คือบทสัมภาษณ์ของพระครูประโชติรัตนานุรักษ์เพียงส่วนหนึ่ง
ที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อไม่นานมานี้ครับฉะนั้นนี่ก็คือ
ขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ ที่ขอกราบนมัสการไปถึงพระครู
ด้วยความรู้สึกผมคิดว่าคนไทยก็มีความรู้สึกตรงกันว่า
ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ท่านที่ได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของพระครูพระโชติรัตนานุรักษ์เนี่ย
ก็รู้สึกสลดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระนะครับ
แต่ก็มีการให้กำลังใจกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ ทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ค่ะ